ช่วงนี้เรื่องราวของสุนัขกัดเนี่ย

ใช่ค่ะกัดเด็กด้วย

เดี๋ยวรอติดตามกันวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดพังงากันก่อน
กรณีที่สุนัขมากันประมาณสี่ห้าหกตัว
แล้วก็มารุมกัดเด็กอายุ เจ็ดแปด ขวบเนี่ยนะคะ
ที่บริเวณป่าชายเลนริมคลองท่านุ่น

คืออาการสาหัสเลยโดนหมารุมขย่ำ

ร่างกายมีแต่รอยเขี้ยวไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้หลายคนเป็นห่วงว่าอาการน้องเป็นยังไง
รู้สึกตัวดีแล้วนะคะแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ในห้องไอซียู
ซึ่งความคืบหน้าในเรื่องนี้กรณีที่สุนัขจรจัดที่อยู่บริเวณบ้านพักชาวประมง
บริเวณแพร่ปลาที่บ้านท่านุ่นตำบลโคกลอยที่อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาเนี่ย
แล้วก็เหตุการณ์นี้หลังจากที่ช่วยชีวิตน้องมาได้แล้ว
เราก็ไปถามเด็กหญิงปิ่นสุดาสอนพลอายุสิบสี่ปี
น้องปิ่นสุดาเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยก็ได้เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังค่ะ
รวมทั้งหมดประมาณสัก สามสี่ คนเนี่ยก็ไปหาปูหาปลากัน
แล้วระหว่างนั้นนะคะกลุ่มสุนัขจรจัดมันวิ่งเข้ามาประมาณ สี่ถึงหก ตัว
มาจากทางริมฝั่งคลองออกมาเห่าเห่าแล้วก็ไล่อะค่ะ
จนทำให้เด็กต้องวิ่งหนีแต่จังหวะนั้นเอง
มีสุนัขสีขาวตัวหนึ่งที่มันกระโดดมา
ใช่ค่ะส่วนเด็กอีกสองคนก็รีบวิ่งกลับมา
มาตามผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่ให้รีบไปช่วย
แล้วก็ส่งต่อโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
ส่วนเด็กหญิงคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย

ครับ หนูก็ไปกันสามคน

ว่าอย่าให้มันเข้ามาแล้วก็หนูก็แบกขึ้นหลัง
แล้วก็มันก็ตามขึ้นมาถึงบนฝั่ง

ก็มีการนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แล้วก็อาสาสมัครลงพื้นที่ไปกันเลยค่ะ

เพื่อที่จะไปยิงยาสลบ

แล้วก็ตอนนี้จับได้แล้วทั้งสี่ตัวนะคะ
จริงหน้าตามันก็ซื่อนะ

คุณสัตว์หน้าขนเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะยังไงนะคะ
บางแก้วผสมด้วยเขาบอกว่ามันเลยดุนะครับ
เออก็พอจับมาได้ทั้งสี่ตัวแล้วก็เนี่ยค่ะเอาเข้ากรง
เพื่อกักตัวเอาไว้ดูอาการสิบสี่วัน
ถ้าเกิดว่าในสองอาทิตย์นี้ดูอาการแล้ว

ก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ทางศูนย์พักพิงสุนัข
ในพื้นที่ใกล้เคียงดูแลต่อไปนะคะ

อย่างในอำเภอบัญชาธนูอินบอกว่าหลังจากนี้
ตอนนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะคะ

หลังจากที่ผ่าตัดแล้วก็เย็บแผล

ก็คือเรื่องของแผลติดเชื้อนั่นเอง
แล้วก็จะให้สาธารณสุขเข้าช่วยเหลือเบื้องต้นตามสิทธิ์ไปก่อน
หาทางในการช่วยเหลือดูแลต่อไปด้วยนะคะ
ทีนี้เนี่ยทางด้านเลขานุการนายกอบตโคกลอยเขาก็บอกนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้กลุ่มสุนัขนี้ค่ะมันเป็นของชาวพม่า ครับ
พอเขามาเอามาเลี้ยงแล้วหลังจากที่เขาย้ายถิ่นฐานไปแล้ว

แล้วมันก็เร่ร่อนนะคะไปอาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านพักชาวประมง
ที่ริมฝั่งคลองท่านุ่นเนี่ยแล้วก็จะหากินบริเวณริมคลอง
ชาวบ้านเขาก็กลัวนะแล้วยิ่งคุณเด็กตอนหยุดเรียน
ตอนเย็นนี้จะไปหาปูหาปลาที่บริเวณนี้ก็จะเจอเจ้าฝูงสุนัขแบบนี้ค่ะ
แล้วชาวบ้านบอกไม่ได้มีแค่สี่ตัวที่จับไปนะ

ใช่ค่ะชาวบ้านเขาบอกไงตอนนี้ชาวบ้านเองก็ยังกลัวอยู่
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจับสุนัขจรจัดที่เหลือออกไปให้หมดอีกสิบกว่าตัวเนี่ยนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกว่าตอนที่ชาวบ้านจะไปทะเล
ไปหาปูหาปลาก็โดนมันไล่เห่า
แล้วบางทีมันก็ป้วนเปี้ยนอยู่ในหมู่บ้านด้วย
เห็นเด็กก็มาไล่กัดเด็กกลัวว่ามันจะไปกัดคนอื่นอีก
แล้วชาวบ้านเขาก็บอกว่าบางทีเนี่ยพวกสุนัขจรจัดพวกนี้
มันก็ไปขโมยเหมือนกับไปกัดไก่ของชาวบ้าน
เลี้ยงไว้บริเวณใกล้เคียงอีกค่ะ